คือข่าวนี้ก็เป็นข่าวดังเมื่อช่วงก่อนหน้านี้
แต่ว่าหลังก็เงียบไปนะครับ
แต่ว่ายังไม่จบนะฮะ
เพราะอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของศาล
และเมื่อวานนี้สารแขวงนนทบุรี
สั่งจำคุกพี่เลี้ยงจุ๋มแล้วนะฮะ
กรณีทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนอนุบาล
จำคุกหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวัน
แต่ทีนี้ข้อเรียกร้องทางแพ่งที่ผู้ปกครอง
เรียกร้องความเสียหายต่อตัวเด็ก

ว่ากันไปตามคดีแพ่งคดีอาญาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ฮะโดนจำคุก๑๙๕วันนะฮะ
ก็ต้องย้อนกันหน่อยกรณีที่ผู้ปกครองหลายท่านเนี่ย
เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวออนอุมาปลอดโปร่ง

ครูพี่เลี้ยงโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ

ข้อหาทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนอนุบาลของโรงเรียนนะครับ
ล่าสุดนะฮะแขวงนนทบุรีศาลแขวงนนทบุรีนะฮะอ่านคำพิพากษาคดีนี้
โดยพนักงานอายการเป็นโจทย์ฟ้องพี่เลี้ยงจุ๋มในข้อหาทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ
และข้อหากระทำหรือละเว้นการกระทำที่ก่อให้เกิดการทารุณต่อเด็กนะครับ
สารพิเคราะห์จากพยานหลักฐานทั้งหมดแล้วพิพากษารวมเจ็ดคดี
ซึ่งพี่เลี้ยงจุ๋มจำเลยนะฮะได้ให้การรับสาภาพจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่งในทุกคดี
บางคดีมีสองกระทงกับห้ากระทงรวมโทษแล้วนะฮะจำคุกจำเลยทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวัน
ส่วนคำร้องเรื่องขอสินไหมทดแทนที่ผู้เสียหายทั้งเจ็ดคดีได้ยื่นร้อง
ขอให้พี่เลี้ยงจุ๋มชดใช้เงินแต่ละคดีไม่ต่ำกว่า ห้า ล้านบาท
สารก็มีการกำหนดสืบพยานในส่วนคดีแพ่งนี้นะฮะ
วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
หลังจากสารอ่านคำพิพากษาเสร็จสิ้น
ทางพี่เลี้ยงจุ๋มทำยังไงฮะ
ก็ได้ยื่นคำร้องขอประกันตัวนะฮะ
ใช้หลักทรัพย์เดิมเป็นเงินสดนะครับ
ยื่นคำร้องขอประกันตัว
โดยสารพิจารณาแล้วเห็นว่าจำเลยมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
ไม่มีพฤติกรรมหลบหนีจึงอนุญาตให้ประกันตัว
โดยใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสดคดีละ แปดพัน บาท
ก็ต้องรวมทั้งเจ็ดคดีเนี่ยนะฮะก็จะรวมทั้งสิ้น ห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ
ในเรื่องของผู้ปกครองบ้างฝั่งของผู้ปกครองเนี่ย
เขาว่ายังไงบ้างนะฮะเพราะว่าพี่เลี้ยงจุ๋มเนี่ย
ก็ถูกสารตัดสินแล้วนะฮะในคดีอาญาก่อนนะครับ
ส่วนคดีแพ่งกำลังจะนัดไต่สวนกันนะครับ
นายกริตตานนท์ปัญญาวรชาติหรือว่าพ่อของน้องโชกุล
ก็เปิดเผยนะฮะว่าโทษที่พี่เลี้ยงจุ๋มได้รับนั้น
คือผมเนี่ยรู้สึกว่าน้อยไปกับสิ่งที่พี่เลี้ยงจุ๋มเนี่ย
ทำกับลูกเขาเพราะว่าลูกเขาทั้งเจ็บทั้งกาย

สภาพจิตใจของเด็กเนี่ยโอ้โหกว่าจะรักษาได้
ไม่รู้ว่าความเจ็บปวดทางใจมันจะติดมาถึงเป็นผู้ใหญ่หรือเปล่า
มันฝังแน่นฝังลึกหรือเปล่าผู้เป็นพ่อก็เป็นห่วงอยู่นะฮะ
เรื่องนี้ผมก็ไม่อาจจะไปก้าวล่วงศาลได้นะครับ
ก็คิดว่าศาลท่านตัดสินได้อย่างยุติธรรม

ส่วนตอนนี้น้องโชกุลลูกชายของผมเนี่ย

เวลาได้ยินเสียงดังนะฮะก็จะมีอาการภาวะ
แล้วก็ยังคงต้องพักรักษาตัวอยู่กับบ้าน
โดยเฉพาะการรักษาเยียวยาเรื่องของจิตใจนะครับ

ว่าจะออกค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้
ถึงขณะนี้ยังไม่ได้รับการติดต่อจากทางโรงเรียนเลยนะฮะ
ยังเดินเดินเรื่องต่อครับก็เรื่องเดี๋ยวเขาก็ส่งส่งทางแพ่งไปอีกทีหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวก็มีการนัดนัดคุยกันที่ศาลอีกรอบ นะครับ
แล้วก็ส่วนเรื่องเยียวยาพวกผมก็เห็นทางโรงเรียนก็เงียบเหมือนกัน

ก็ทุกคนก็เด็กก็อย่างนี้เหมือนเดิมครับ

ว่านัดนักเรียกนัดคุยอะไรไปก็ ก็หายนะครับ
ผู้ปกครองก็ทุกคนก็งงเหมือนกัน
ช่วงนี้ผู้ปกครองพอได้รับทราบคำพิจารณาจากศาลแล้วก็เริ่มออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันนะครับ
โดยเฉพาะข้อเรียกร้องต่างนะครับ
ส่วนตัวพี่เลี้ยงจุ๋มเองเนี่ยเมื่อวานไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะฮะ
หลังจากสารอนุญาตให้ประกันตัวก็เดินทางกลับทันทีนะครับ
ก็รอนะฮะเรื่องของการพิจารณาในส่วนของการเรียกร้องค่าเสียหาย
รายละกว่า ห้า ล้านบาทนะฮะที่กำหนดนัดสืบพยานกันในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ด้วยนะครับ